แถวพะหนโยธินซอยยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ

เสียหลักแล้วบอกว่าไปชนชายเร่ร่อนที่อยู่ข้างทาง
แล้วลากเข้าไปเนี่ยสักยี่สิบเมตร
เขาไปบาดเจ็บสาหัสอยู่ใต้ท้องรถ

ตอนไปช่วยออกมาเนี่ยพยายามช่วยเต็มที่

ก็คือเขามากันสองคนนะรถเก่งคันนี้

แต่ตำรวจบอกเอ๊ะที่นั่งแถวเบาะคนขับถุงลงถุงลมเนี่ยมันเปื้อนเลือด
ถ้าผู้หญิงเป็นคนขับทำไมผู้ชายที่นั่งมาด้วยถึงมีเลือด

รถยนต์ทับคนครับ
น่าจะคนที่ชอบนอนอยู่ตรงเนี้ยหน้าหน้าร้านยาเนี่ย ที่มีผมผมว่าใช่อะคนจร ผมว่าผ่านมาพอดีเลย คนเดินเท้าครับอยู่บนสวนหย่อมของคอนโด
ตรงนี้เป็นทางเท้าแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นสวนหย่อมหน้าป้ายคอนโดอะ

เป็นขาออกมุ่งหน้ารัชโยธินนะฮะในกรุงเทพ
หน้าคอนโดเลยนะฮะโตโยต้าอันติสีขาวคันนี้นะครับ
พุ่งชนชายเร่ร่อนนะซึ่งไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยอายุน่าจะสักสามสิบสี่สิบ
เขาก็ไปติดอยู่ใต้ท้องรถนี่กู้ภัยมาช่วยเนี่ยเอาตัวออกมาก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
รถเก๋งคันสีขาวคันนี้มากันสองคนนะครับผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้ชายเนี่ยเขามีบาดแผลที่หน้าผากแล้วก็มีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ที่ถุงลมนิรภัยที่เบาะฝั่งคนขับ
ขณะเดียวกันผู้หญิงที่อายุยี่สิบสองนะที่มากันในรถเนี่ยกับผู้ชายคนนี้เนี่ย
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนขับรถก่อนเกิดเหตุไปรับแฟนนุ่มที่ร้านเหล้าแถวลาดพร้าว
กำลังขับมาที่คอนโดนี่แหละตรงที่เกิดเหตุนี่แหละ
ช่วงจะเลี้ยวเข้าคอนโดเนี่ยมีรถขับมาตีคู่เธอก็เลยหักหลบ
เป็นจังหวะที่หักหลบมาเห็นชายเร่ร่อนยืนอยู่ริมถนนพอดี
ตอนนั้นตกใจด้วยนะก็เลยพุ่งชน
แล้วก็พุ่งขึ้นมาบนฟุตบาทแบบนี้ ซึ่งลากชายเร่ร่อนมา ยี่สิบ เมตรนี่นะ
ก็ทับเขาอยู่นะครับแล้วเขาก็มาช่วยเอาตัวออกมานะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดก่อน
คือถ้าผู้ชายเป็นคนนั่งผู้หญิงเป็นคนขับ
แล้วทำไมผู้ชายถึงหน้าผากมีคราบเลือด หน้าผากมีบาดแผล
ตำรวจก็จะให้ทั้งคู่เนี่ยมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

คุณเนติชาววันนี้ไปที่จุดเกิดเหตุแถวหน้าคอนโดนะครับ
ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ทางคอนโดบอกว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
แต่ให้ตำรวจไปแล้วนะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันว่า
ตอนที่เกิดเหตุแล้วตอนลงมาจากรถเนี่ยใครนั่งเบาะไหนใครเป็นคนขับอะไรยังไงกันแน่
คนขับวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้นะครับบอกว่าแถวนี้เนี่ยมีคนเร่ร่อนอยู่สี่คน
ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งนะ หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นคนเร่ร่อนอีกเลยนะครับ
ขับไปชนชายเร่ร่อนเสียชีวิตเนี่ยนะครับอยู่ที่สอนอพหนโยธินนะฮะ
ตอนนี้เป็นรถของกลางนะครับนี่สภาพด้านหน้านะครับ
คุณเนติชาวก็ไปดูร่องรอยมานะฮะกันชนข้างหน้านี่พังเสียหาย
ล้อนี่พังเสียหายหมดนะครับในร่องรอยก็จะมีพวก ในรถนี่มีร่องรอย
ด้านขวาเนี่ยมีคราบเลือดเป็นทางยาวติด
อยู่ด้วยโอ้โหนี่นี่คราบเลือดนี่นะครับทาง
พันตำรวจเอกชิศนุพงศ์สุริยานนท์ภูมิกับการสอนอพหลโยธินบอกว่า

บอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอยู่ที่รถแล้วฝ่ายหญิงนะฮะ

แต่เดี๋ยวตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน

เพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าใครเป็นคนขับกันแน่
เพราะมีผู้เสียชีวิตก็ต้องดูว่า
เกิดจากความประมาทของใครอะไรยังไง
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เดี๋ยวรอสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็ตรวจหลักฐานก่อน

ตอนนี้ยังไม่มีญาติมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะ
เพื่อที่จะแสดงว่าเป็นญาติและรับศพนะครับ